คุณผู้ชมคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกครั้งที่สอง
สุดท้ายแล้วไปพบตำรวจแล้วนะคะชรบุรณฮิรันค่ะ
เพราะว่าจะต้องไปแจกแจงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาค
เพื่อช่วยเหลือดับไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ
บริจาคมาใช้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์หรือเปล่านี่ก็คือที่สภ.ปากเกร็ดนะคะ ไปกับทนายความค่ะ ก็ไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคนะคะที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ ครับ
แล้วก็เสียหายเลยไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้วนะคะ
ช้อนเขาก็นำเอกสารหลักฐานไปนะคะเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าและสิ่งแวดล้อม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
ทำประโยชน์เพื่อสังคมแต่ช่วงที่เปิดรับบริจาค
เพื่อช่วยเหลือในการดับไฟป่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีสถานการณ์
แพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าก็เลยตัดสินใจนำเงินบริจาคส่วนหนึ่ง
ไปซื้อหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลและโรงเรียน
ซึ่งก็มีหลักฐานทั้งหมดแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค
ชอนบอกว่าเสียใจมากนะคะที่ทำให้ชาวเชียงใหม่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย
แต่ยืนยันว่าทุกอย่างทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์
แล้วก็จะมอบเงินหนึ่งล้านสามแสนบาทช่วยเหลือโครงการดับไฟป่าและปลูกป่า
ผ่านทางผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ภายในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะอยากจะขอบคุณทุกคนที่รอนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราตรวจมาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงครับผม เราก็ ยื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่างเพื่อที่จะ ชี้แจงทุกอย่างนะครับ ได้รู้ว่ามีคนเชียงใหม่ฟ้องผม ผมรู้สึกผิดจริงๆ แล้วผมอยากจะขอโทษคุณสิริพันธ์จากใจมากเลย
แล้วก็ผมจะขอรับผิดชอบส่วนนี้นะครับ
ผมจะขออนุญาตมอบเงินทั้งหมด หนึ่งจุดสาม

ช้อนก็ยอมรับนะคะนำเงินส่วนหนึ่งไปใช้จ่ายในการทำสื่อรณรงค์ดับไฟป่า

ใช้ได้ ตั้งใจจะรณรงค์ให้คนตระหนักถึงการป้องกันไฟป่าบนดอยสุเทพครับ
ก็ได้ให้รายละเอียดหลักฐานกับทางตำรวจไปเรียบร้อย นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม อืม
ก็ไปที่สพปะเกร็ดด้วยนะคะ ไปถือป้ายทวงถามความคืบหน้าคดีฌอนป้ายเนี้ยค่ะ ครับ
แล้วก็บอกว่าก็กังวลใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีเหมือนกับมีในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
กดดันเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่าแต่ก็ชื่นชมตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะ
ทำคดีได้รวดเร็วดีใจที่ในชอนมาพบตำรวจตามหมายเรียก
ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมแล้วก็ทำคดีอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ครับ